เตือนกันผมเชื่อเหลือเกินว่าบ้านคุณผู้ชม
ที่อยู่ตามต่างจังหวัดต้องมีโอ่งมีตุ่มอะไรเอาไว้ใส่น้ำ

เล่นวิ่งหนีผีปอบไปลงตุ่มลงโอ่งอะไรแบบนี้แต่

ถ้าโอ่งของคุณใช้งานมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว

ความคงทนมันก็เสื่อมไปตามสภาพมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านอะไรมา
แต่นี่มันมีกระเบื้องเห็นไหมกระเบื้องมันอยู่ด้านบน
แต่ไม่รู้อีท่าไหนที่เขาเขาเอากระเบื้องไปวางเพื่อป้องกันฝุ่นป้องกัน
อะไรลงไปใช่ไหมบางทีโอ่งมันเอาไว้ใส่น้ำช่วงหน้าฝนก็ตามที
แต่ไอ้กระเบื้องนั้นมันพาดแล้วมันไหลไปกระแทกกับขอบโอ่งด้านใน
ด้วยความที่โอ่งมันใช้มานานมันไหลไปกระแทกเสร็จปุ๊บ
ด้วยความที่มันกระแทกปุ๊บมันก็เลยแตก ดิฉันนึกภาพว่ามันไหลแล้วมันกระแทกเข้ามุมพอดี
ถูกต้องแล้วก็นี่คุณป้าแกอยู่ตรงนั้นพอดี
แต่จริงคลิปนี้มันไม่มีเสียงแหละ

เหตุการณ์นี้คนที่โพสต์เป็นคุณลูก
บอกว่าคุณแม่เขาเนี่ยนะคุณผู้ชมกำลังเดินไปที่โอ่งเนี่ย
น้ำเต็มเลยนะคือรองเอาไว้ใช้เนอะ
แล้วก็ที่ปากโอ่งมันมีกระเบื้องแล้วมันก็ไหล

เศษปูนเศษข้าวของน้ำกระจัดกระจายไปทั่วเลย
ส่วนใหญ่ก็เป็นห่วงคุณแม่ของเจ้าของคลิปนี่แหละนะฮะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์ถามก็โล่งอกว่าท่านปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไร
หลายคนเคยแชร์ประสบการณ์ว่าเฮ้ยเคยเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกันก็คาดว่าคือด้วยความที่โอ่งอะ
ถึงแม้มันจะมีความแบบคงทนแข็งแรงตามความคิดเราใช่ไหม
แต่พอมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านน้ำผ่านฝนผ่านแดดมา
มันก็มีความคงทนแข็งแรงลดลงไปตามการเวลา
แล้วพอถูกบางสิ่งบางอย่างมันไปกระแทก
มันก็เลยแตกออกมาแบบนี้
ระวังผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ตื่นมาดูเราเนี่ยนะ